ช่วงนี้หลายโรงเรียนเขาก็มีการเปิดเทอมกันแล้ว
ทีนี้การเตรียมความพร้อมในการป้องกันโควิด สิบเก้า

รวมถึงการเตรียมความพร้อมของพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย
พ่อแม่ผู้ปกครองซื้อชุดนักเรียน
ซื้อหนังสือเรียนเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรให้ลูกใช่ไหม
ทีนี้ช่วงนี้ก็เลยต้องหมุนเงินกันเยอะหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อะไรที่พอมีก็เอาไปจำนำเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายนะคะ
นี่เราพาคุณผู้ชมไปที่น่านค่ะ
ที่สถานธนานุบาลของน่านเนี่ยนะคะ
มีคนเอาครกหินมาจำนำครกอะคุณ
เพราะว่ามันเดือดร้อนมากไม่มีเงินจะใช้จ่ายแล้ว

ทีนี้นายกเทศมนตรีเมืองน่าน
ก็คือนายสุรพลเทียนสูตร
ให้นายสุกัมพลบุตรดีผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองน่านเนี่ยนะคะ
ติดต่อไปเลยติดต่อไปที่เจ้าของครกหินคนนี้
ก็คือนางจันทาคำปาอายุห้าสิบหกปี

นางจันทาเนี่ยนะเดินทางมาที่โรงรับจำนำ
แล้วโอ้โหตอนเล่าให้กับนักข่าวฟังเนี่ยน้ำตามันไหล

ครกหินเนี่ยที่ฉันเอามาจำนำไม่พอนะ
ยังมีอีกหม้ออบไฟฟ้าฉันก็เอามาจำนำจ้ะ

เพราะว่าตังค์ติดตัวไม่มีแล้ว
แถมยังมีหนี้นอกระบบอีกประมาณห้าหมื่นกว่าบาทนะคุณผู้ชม
แล้วหนี้นอกระบบเนี่ยนะเธอจะต้องเสียดอกทุกวัน
วันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
บอกว่าโอ้โหปัญญาฉันจะหาดอกมาจ่าย

จะเอาที่ไหนไปหาเงินต้นมาจ่าย
แก๊งทวงหนี้เนี่ยนะตามข่มขู่ฉันตลอด
แล้วก็เลยตัดสินใจต้องเอาเงินมาใช้เขา
ก็เอาครกเอาหม้ออบไฟฟ้ามาจำนำ
ทีนี้เงินที่ได้ตรงนี้ค่ะมันก็ได้ไม่ได้เยอะหรอก
จะเอาเงินตรงนี้ไปใช้หนี้นอกระบบ
พอนายกเทศมนตรีเมืองน่านเห็นข่าวแบบนี้ก็ให้ช่วยเหลือละค่ะ
มอบเงินทุนช่วยเหลือ ห้าพัน บาท
รวมถึงถ่ายครกหินถ่ายหม้ออบไฟฟ้าให้กับนางจันทาด้วย
แล้วนอกจากนั้นทางอดีตสวจังหวัดน่าน
อย่างนายสันติภาพอินทรพัฒน์ก็มอบเงินให้อีกหนึ่งพันบาท
ให้นางจันทาเอาไว้ใช้จ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ช่วงนี้นี่เราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ที่โรงรับจำนำเนี่ยนะคะ
คนเอาพวกของที่ใช้ในการทำมาหากิน
เครื่องมือช่างเอ่ยสว่านเครื่องตัดย่าเอามาจำนำ
หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน
มองไปเอาเห็นอะไรเอามาจำนำได้บ้างล่ะ

ส่วนใหญ่คือเขาบอกว่าพอเปิดเทอมก็ต้องใช้เงิน
ลูกหลานต้องใช้เงินก็เลยต้องหาเงินด้วยวิธีการนี้นะคะ

ทีนี้ พาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
โรงรับจำนำเทศบาลตำบลป่าแดด
ชาวบ้านเขาก็เอาสิ่งของมาจำนำ
ไปดูที่นี่กันสิคะว่าเอาอะไรมาจำนำบ้าง
มีทั้งทองรูปภัณฑ์มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า
อุปกรณ์ทำมาหากินพวกสว่านไฟฟ้าหินเจียนต่างเนี่ยนะคะ
แล้วครกที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ
โดยผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลป่าแดด
อย่างนายเดชาปัญญาวุฒิพัฒน์เนี่ย
บอกว่าโรงรับจำนำเขาคิดดอกเบี้ยในราคาต่ำ
สมมุตินะถ้าเกิดว่าเงินต้นมันต่ำกว่า ห้าพัน บาท
ดอกเบี้ยเขาจะคิดแค่ ศูนย์จุดสองห้า บาท
ก็คือคิดแค่สตางค์เดียวต่อเดือนนะคะถ้าเกิดว่า
ต้นเกิน สามหมื่น บาท คิดดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อเดือน แล้วถ้าเกิดว่าเงินต้นเนี่ยมัน ถ้าเกิดว่าอันนี้อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดเงินต้นเกิน สามหมื่น บาทจะคิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งบาทต่อเดือน ครับ
ทีนี้นายเดชาบอกค่ะว่าช่วงนี้มีคนมาใช้บริการน้อยลง
ชาวบ้านเขาคงไม่รู้ล่ะว่าจะเอาอะไรมาจำนำบ้าง
เนื่องจากว่าเอาจำนำไว้หมดแล้ว
แต่ก็ยังมีชาวบ้านนะที่มาต่อดอกทุกเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ

ส่วนที่เชียงใหม่เช่นเดียวกันนะครับร้านขายเครื่องแบบนักเรียน
เขาก็มีความเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือผู้ปกครอง
ในช่วงก่อนเปิดเทอมเหมือนกันนะครับ
เขาบอกแบบนี้ผ่อนชำระได้เลยสองงวดครับคุณผู้ปกครอง
เรื่องนี้มีการแชร์เรื่องราวในสื่อออนไลน์
ว่าทางร้านสุธิพรย่านสรรปะคอย
ถนนเจริญเมืองในตัวเมืองเชียงใหม่

ผ่อนชำระค่าชุดนักเรียนกับทางร้านได้นะครับ
โดยผู้จัดการร้านก็คือนายทศพรพงเดชขจรเปิดเผยบอกว่า
จำหน่ายชุดนักเรียนให้กับผู้ปกครองนั้น
ทางร้านจะให้ผู้ปกครองสั่งซื้อ
โดยเงินไม่พอก็สามารถจ่ายมัดจำไว้
งวดแรกไว้ก่อนเลยจ่ายมัดจำอย่างเดียว
และทางร้านก็จะปักชื่อแล้วก็ปักป้ายโรงเรียนให้ฟรี
ไม่ต้องมาเสียเงิน สิบ บาท ยี่สิบ บาทเลยไม่ต้องแล้ว

ก็นัดมารับเสื้อผ้าชุดนักเรียนแล้วก็ชำระเงินงวดที่สองได้
ในวันรับสินค้าก็เหมือนกับผ่อนจ่ายได้สองงวดแหละครับ
ใช่ค่ะอุ๊ยสมัยเรานะคุณสืบสกุลปักสิบบาทยี่สิบบาท
สมัยนี้เขาพุ่งเกินไปสูงแล้วค่ะ

ใช่ค่าฝากบางทีก็เป็นร้อยพ่อแม่เคยบ่นมาเหมือนกันนะ
ผมก็คิดว่า๑๐๒๐บาทเขาคิดเป็นตัวอักษรเลยใช่ไหม
ใช่ยิ่งชื่อยาวนามสกุลยาวเนี่ยราคามันก็สูงขึ้นค่ะ
อาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลนี่ก็ภาพปากเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะสืบสกุลพันธ์ดีจะสั้นหน่อยนะ
ทีนี้ผู้จัดการร้านเขาก็บอกว่าช่วงก่อนวันเปิดเทอมของที่เชียงใหม่
ปีนี้มันไม่ได้คึกคักเหมือนทุกปีนะคะ
อย่างพวกเสื้อผ้าชุดนักเรียนเนี่ยก็อาจจะใช้ของมือสอง
อย่างรุ่นพี่ส่งให้รุ่นน้องหรือว่าผู้ปกครองบางราย
เขาก็ลดการซื้อซ้ำลงอาจจะจากเดิมเคยซื้อสามชุดถูกไหม
ก็จะลดลงมาเหลือสองชุดซักเอาหน่อยซักบ่อยหน่อย
ก็เป็นการลดรายจ่ายไปอีกหนึ่งทางด้วยนะคะครับ